ครอบครัวของภูมิกับเบิ้มนะครับเดินทางไป รับศพจากนิติเวศนะฮะ
เป็นแผนกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพล อดุลยเดชนะครับ นี่ฮะก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้อง บุคคลใกล้ชิด
รวมทั้งน้องชายของภูมิกับเบิ้มพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยส่งนะครับ
คือน้องชายนี่ถึงขั้นเกือบจะเป็นลมนะนี่ต้องช่วยกันประคองเอาไว้นะครับ
ตอนที่ไปรับร่างของพี่ชาย ภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยแปดขวบของภูมิกับเบิ้มก็ เดินทางไปด้วยนะครับ
แม่ยายของภูมิกับเบิ้มนะฮะ คุณแม่ภรรยานะครับ
คุณแม่ก็มาถึงก่อนนะฮะ คือทาง แม่ยายบอกว่ามาติดต่อรับร่างของลูกเขย นะฮะ
แห่งชาติหนึ่งคืน จากนั้นจะเคลื่อนร่างของลูกเขยไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และฌาปนกิจที่บ้านเกิดที่อุตรดิตถ์
เหตุการณ์ก่อนที่ภูมิกับเบิ้ม จะตัดสินใจ ยิงตัวเองเนี่ยนะครับ
แม่ยายบอกกับสื่อมวลชนว่าก่อนจะก่อเหตุลูกเขยโทรมาหาครอบครัวจริงนะฮะ ค่ะ
คือเล่าถึงตรงนี้คุณแม่ถึงกับน้ำตาคลอเลยนะฮะ
ก็ก็ก็มีนิดหน่อย แกโทรมาว่ายังไงอะ เดี๋ยวถามลูกสาว
เรายังตั้งรับไม่ได้เลย กำลังมา อยากจะฝากบอกอะไรถึงพี่เบิ้มไหมคะ วันนี้เรามารับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้นำชุดข้าราชการปกติขาว มาสวมใส่ให้กับผู้กำกับเบิ้มนะครับ

ร่างไปบำเพ็ญกุศล มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เดินทางมาร่วมรับร่างในวันนี้ด้วยนะครับ
จากนั้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีทางครอบครัวของภูมิกับเบิ้มได้เคลื่อนร่างภูมิกับเบิ้ม
ขึ้นรถตู้ของทางร่วมกระตันยู ไปประกอบพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรม
คืนแรกที่วัดตรีทศเทพวรวิหารที่กรุงเทพนะครับ
โดยภรรยากับลูกชายก็นั่งบนรถไปพร้อมกับภูมิกับเบิ้มด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งตอนที่ไปถึงเนี่ยก็มีการทำพิธีรดน้ำศพกันเป็นการภายในนะคะ
ก็คือไม่ได้ให้คนนอกเข้าไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้า
อนุญาตแค่ผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เพื่อนตำรวจเข้าไปร่วมพิธีเท่านั้นเองอะค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าก็มีเพื่อนตำรวจจำนวนมากเลยนะคะ

ครอบครัวถึงได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพ
แน่นอนว่าทุกคนก็ยังอยู่ในอาการเสียใจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิยรัฐสุภารัฐผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยบอกว่า
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนมีความเป็นผู้นำ
จิตวิญญาณของภูมิกับเบิ้มคือเป็นคนรักพี่รักน้องรักครอบครัว
เป็นคนดีมากภูมิกับเบิ้มเวลาอยู่กับเพื่อนมีฉายานะคะ
เพื่อนตั้งให้คือบัฟย่อมาจากบัฟฟาโลแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น
เป็นฉายาที่มาแบบไหนยังไงอะนะคะแต่เพื่อนจะเรียกกันแบบนี้
ซึ่งก่อนเกิดเหตุภูมิกับเบิ้มโทรไปปรึกษาเพื่อนนะคะ
ร้องไห้บอกว่าเครียดรู้สึกผิดโทษตัวเองที่พาน้องไปตาย
เพื่อนก็พยายามให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่าก็บอกว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ก็ยืนยันว่าภูมิกับเบิ้มไม่ได้มีการส่งไลน์มาสั่งเสียหรืออะไรนะคะ
แค่ออกจากกลุ่มไปที่เราเห็นไลน์นั่นน่ะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้า
ว่าเบิ้มห้าห้าออกจากกลุ่มไปตอนเก้าโมงสามสิบสามนาทีก็คือกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี้แหละค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเพื่อนร่วมรุ่นมีการกดดัน
มีการพูดต่อว่าว่าเบิ้มพาน้องไปตายเอาน้องไปตายเนี่ย
อันนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปิยรัฐบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
เพื่อนสนิทของภูมิกับเบิ้มและคนแรกที่พบศพภูมิกับเบิ้มนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนงศักดิ์ปัญชัย
ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
วันนี้ก็มานะคะคือเป็นคนที่พาเพื่อนไปกินข้าว
คืนก่อนเกิดเหตุให้ลูกน้องพาเพื่อนไปนอนที่โรงแรม
เพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว
เป็นคนกดรหัสบ้านเข้าไป แล้วก็เจอสภาพเพื่อน

คือวันนี้มาแต่ภูมิกับบอยบอกผมขอแหละ

ครอบครัวบอกว่าจะเคลื่อนย้ายร่างผู้กำกับเบิ้ม
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสาที่อุตรดิษฐ์ในวันพรุ่งนี้
จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมถึงวันที่สิบหกกันยายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจบ่ายสามโมงสิบเจ็ดกันยายน